หลายคนมองว่าข้อความนี้จะเป็นการตัดเพาะหรือเปล่า
เราไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้พร้อมกันเลยค่ะ
ถูกกระแสโจมตีอย่างหนักสำหรับละครรีเมคจากช่องน้อยสี
พระเอกของเรื่องอย่างปอนัทธวุฒิต้องออกมาโพสต์ภาพและข้อความให้กำลังใจ
โดยเจ้าตัวยอมรับว่าอยากให้กำลังใจทีมงานในละครเรื่องนี้
แม้ตัวเองจะไม่ได้โดนวิจารณ์หนักแต่ก็เห็นใจนักแสดงคนอื่น
โดยเฉพาะสาวแยมที่ถูกติอย่างมาก
และมองว่าปีนี้ละครที่เล่นถูกคอมเมนต์แรงอาจเป็นเพราะปีชง
ก่อนจะวอนขอให้มือคีย์บอร์ดทั้งหลายใช้คำที่สุภาพในการแสดงความคิดเห็นค่ะ ช่วงแรกเขายังไม่ดีพูดเลย นะครับ
คือช่วงแรกยังไม่ดีเพราะว่าหนึ่งน้องมีอาการเกร็งน้องมีอาการแบบแบบไม่มั่นใจไม่ แล้วทีมงานก็ลุมเราก็ช่วยช่วยช่วยผมว่าพอเข้ากลางๆเรื่องครับคุณจะได้ได้เห็นพัฒนาการของแยมแน่นอนให้โอกาสเขาน้องอีกนิดนึงครับก็เด็กอายุเด็กอายุเขาสิบเก้าปีแล้วเขาเหมือนแบบว่า ให้ให้เขาเดินหน่อยอะไม่ต้องไม่ต้องบี้ไม่ต้องเอาให้ตายขนาดนี้ก็ได้
หรือเปล่าก็ไม่รู้นะโอปีขานชงใช่ไหมแต่ละคอมเมนต์เดี๋ยวนี้
คือคุณไม่ต้องไปวัดหรอกว่าคอมเมนต์ไหน
ภาษาที่ใช้วิธีการห้ำหั่นนี่มันโหดมาก
ละครที่เราทำเราทำเพื่อสร้างความสุขให้กับคนนะ

หรือการเป็นผู้แพ้ก็ไม่ต้องแบบไม่ต้องเหยียบย่ำกันขนาดนั้นก็ได้
ส่วนเรื่องที่นักแสดงหนุ่มลงทุนซื้อต้นไม้เข้าบ้านราคาหลักแสนนั้น
เจ้าตัวบอกว่าเป็นความชอบส่วนตัว
โดยทุกต้นในบ้านมีอายุร้อยกว่าปีขึ้นไป
ซึ่งใช้ความพยายามในการตามหาอย่างมาก
ด้านภรรยาสาวเอพรทิพย์ก็แอบแซว
ว่าที่ไม่ยอมควักเงินซื้อกระเป๋าใบใหม่ให้เธอ
เป็นเพราะทุ่มไปกับต้นไม้ซะหมดค่ะ ต้นไม้ตอนนี้มี มีสามสี่ต้น โอ้ก็ก็ประมาณหนึ่งครับ พี่เอ๋ถึงก็บอกว่า มันไม่ซื้อกระเป๋า มันไม่ซื้อกระเป๋าเพราะเรื่องนี้นี่เอง แพงสุดนี่ถึงเป็นล้านได้ไหมคะ อุ้ยไม่ถึงครับไม่ถึงครับไม่ถึงหลักแสนครับหลักหลักแสนหลักแสนครับ